ตอนนี้ราชวิทยาลัยมีการสั่งโมเดอร์น่าแล้ว

สั่งโมเดอร์น่าสั่งปีนี้ได้ปีหน้าฮะ
ทำไมช้าอย่างนี้เป็นไปตามกระบวนการ

ศาสตราจารย์ในแพทย์นิธิมหานล
เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาพรลงนาม
เป็นผู้ผลิตโมเดอร์น่าสั่งไป แปด ล้านโดสฮะเป็นวัคซีน

ล้านโดสโมเดอร์น่ามาเพื่อเป็นเข็มสาม
มาเพื่อเป็นบูสเตอร์ของจริงเลยฮะ
สั่งปีนี้ได้ปีหน้าสั่งปีหกสี่ได้ปีหกห้า

ดังนั้นใครมีความต้องการ
จองปีนี้ก็ใช้ปีหน้าเหมือนกัน
กรนิติบุคคลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานพยาบาล
ยื่นจองได้ยื่นจองได้ตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไป
ราคาเดียวกันทั่วประเทศฮะ

หกห้า นะฮะ อะไรฮะ เหรอพี่ต้นพี่ต้น บอกบอกเจ้านายดิ
กระซิบเจ้านาย เลย เออเอาเถอะ จองปีนี้ได้ปีหน้า
เดี๋ยวมันมีเข็มอื่นรอก่อนแหละเอาปีนี้ได้ไหม

พูดกันซะเบาเลย นะครับ ค่ะ

ในเรื่องของการเปิดประเทศเฟส๒

เฟสสองเนี่ยจะเปิดอีกห้าจังหวัดเป็นอย่างน้อย
จังหวัดก็เป็นจังหวัดหลักจังหวัดด้านการท่องเที่ยวเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครชนบุรีเพชรชบุรี
หัวหินหรือประจวบคิริขันแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่
จะเปิดเฟสสองนะครับดังนั้นวันนี้ใช่ไหมวันนี้

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ท่านพิพัฒน์เนี่ยจะมาพบกับท่านผู้ว่ากอทม.
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
หารือกันหน่อยว่ามาตรการที่ไปเชิงปฏิบัติ

ให้นักท่องเที่ยวไปมาหาสู่ได้เต็มที่
หรืออาจจะต้องมีการคลายล็อกเดี๋ยวก็ว่ากันไป

ตัวเลขวัคซีนโควิดเป็นตัวเลขของ สิบสาม กันยายน
โอ้ฉีดสะพัดเลยฮะ
เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเก้า เฮ้ยมีแต่เลขหกว่ะ

เนี่ย เราเขย่าอีกแล้วเขย่าอีก อะไรฮะ
มาธิสมาธิต้องกลับมาแล้ว หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน
กว่าโดสนะฮะเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสาม
ส่วนตัวเลขภาพรวมประเทศไทยก็จะทะลุ สี่สิบเอ็ด ล้านโดสแล้ว

เหลือประมาณสักสามเดือนนิดแล้ว

ล้านโดสเดินหน้ากันต่อไปครับ
ค่ะลุ้นกันต่อไปนะคะ ครับ